นี่
มองกล้องบ้าง เอามองทางอื่นบ้างทุกคนมองทางอื่นดี ดี
ขยับอีกนิดนึงนะ อ่าโอเค มี space ให้เพื่อนนิดนึงโอเค ยาว หนูขยับขึ้นมานิด โอเค โอเค หรือหนูจะนั่ง ระวังนะ ไป

เอาดิ
มาหัวขอเป็นแบบ
อกห่วงไปเลยอะ สวยแต่ว่า

มาเหรอ
หรือกล้องกล้องมือ
สวัสดีครับพี่น้ำ

เออ
ต็มหน้าเลย พี่ทำไหม